ช่วงนี้พาไปเที่ยวชมกันหน่อยแล้วไปกราบไหว้ขอพรองค์พญานาคที่วัดห้วยหินแหบครับ
โอ้โหดูเอาพญานาคครบทุกสีแล้วดูหินประหลาดตรงนี้

โอ้โหเอาเอาเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะฮะแต่ก่อนอื่นขอสาธุเด้อเด้อเด้อเด้อเด้อ
เออ เออเออ เออ เพราะที่นี่ คือบึง กาฬ แน่นอนเลยน้องใบตองคุณผู้ชมครับที่นี่คือองค์ปู่ พญานาคที่สำนักสงฆ์

องค์ท่านยิ่งใหญ่อลังการนะที่นี่คือสำนักสงฆ์ห้วยหินแหบ
ผมว่าบึงกาลในตอนนี้ดังสุดแล้วนะเรื่องของพญานาค
เอาล่ะนี่คืออีกสถานที่หนึ่งนะ บางคนไปบึงกาฬไปที่ไหนถ้ำนาคา
ใช่ทำนาคาทำ นาคีว่ากันไป ผมก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือน กันนะครับ
เออแต่ที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
โดยเฉพาะหินหินที่อยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
คุณลองมองไปนะ พญานาคนี่หลาย สีถูกไหม ขึ้นมาเพื่อช่วยสร้าง และบู
แต่คุณจะได้เห็นที่อยู่ข้างนั้นเป็นทางยาว
โบราณเขาเรียกหินที่อยู่ในร่องตรงกลางที่แบบเป็นทางตรงนี้
หินอันนี้นี่แหละฮะ เขาเรียกว่าหินเค
หินจระเข้เหรอ อ่าหรือเรียกว่าหินจระเข้ หินเคหินเค อ๋อ จระเข้
อารมณ์ประมาณอย่างนั้นแต่ถ้ามองอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อ
เขาว่ากันว่ามันก็เป็นความสวยงามทางธรรมชาติ
แต่ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อเรื่องของพญานาค
เขาก็บอกว่านี่มันอาจจะเป็นงูใหญ่งูพญานาคก็ได้
แต่ผมเชื่อ ว่า ใครที่มีความเชื่อด้านนี้ และ เจ้าเกดแก้วก
ถ้ามีโอกาสไปที่บึงการคุณลองไปแวะที่นี่ดู
ลอง ดูซิว่า สวยงาม ตามภาพที่ได้เห็น หรือไม่สำหรับท่านใดอยากที่จะไปที่ วัดแห่งนี้นะครับผมแนะ
สวยงาม นะมีโอกาส ก็แวะ กันไป ถ้าได้ไปที่ บึงกาฬนะคะ อำเภอ บึง โขงหลงนะครับ ซึ่งจะอยู่ไม่ไกลจาก